เขาเรียกว่าตามกฎหมายของสภาพยุโรปเพื่อเป็นการปกป้องสิทธิ์ผลิตภัณฑ์พื้นถิ่นของถิ่นนั้นๆนั่นเองครับ
ล่าสุดครับพริกไทยของกัมพูชาจากจังหวัดกำปอดนะครับ
ได้รับการจดทะเบียนลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ
เพื่อเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับพริกไทยกำปอด
ซึ่งมีการเปรียบเทียบนะครับว่าพริกไทยกำปอดนั้นเปรียบเสมือนทองคำสีดา
ทะเลภูเขาและดินที่เต็มไปด้วยแร่ควอต
คือสภาพที่เหมาะสมในการปลูกพริกไทยกำปอดที่เรื่องชื่อ
เชฟชื่อดังจากทั่วโลกต่างเรียกร้องขอพริกไทยกำปอด

ซึ่งคุ้มครองการมีเอกลักษณ์ของผลิตภัณฑ์
เหมือนอย่างแชมเปญหรือชาดาเจลิ่ง
นาตาลีชาโบชปลูกพริกไทยกำปอตที่ไร่ลาพิลองตาซิโอน
ซึ่งเธอเป็นเจ้าของร่วมกับสามีชาวเบลเยี่ยม
นาตาลีบอกว่าที่นี่ฝนตกชุกในหน้าฝนเพราะทะเลและเทือกเขาโบกอ
รวมไปถึงการดูแลรักษาพริกไทยของเรา
ทำให้เมื่อปีที่แล้วยุโรปยอมรับ
และที่จริงพริกไทยที่นี่ก็มีชื่อเสียงว่าดีที่สุดในโลกมานานแล้ว
เจ้าอนานิคมฝรั่งเศสเป็นผู้จุดประกายการทำไร่พริกไทย
โดยในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อย มีผลผลิตมากสุดถึง แปดพัน ตันต่อปี
แต่สงครามทำให้อุตสาหกรรมต้องหยุดชะงัก
หลังเขมรแดงเข้าปกครองในปี สองพันห้าร้อย
ราชาแห่งเครื่องเทศก็ต้องเสื่อมโทรม
ตามการปฏิวัติที่เปลี่ยนเกษตรกรเป็นทาสใช้แรงงาน

ฮิโรโนบุ คุระตะ เจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์ชาวญี่ปุ่น
เป็นผู้เริ่มพลิกฟื้นการปลูกพริกไทยอีกครั้ง

แต่บาดแผลจากยุคเขมรแดงยังคงต้องใช้เวลานานในการเยียวยา
ทำให้ในช่วงปลายทศวรรษที่ สองพัน
มีผลผลิตเพียงแค่ปีละสองตันเท่านั้น
ตอนนี้ลาพิลองตาซิโอนได้ปลูกพริกไทย สองหมื่น ต้น
ถึงแม้จะเป็นไร่กึ่งอัตโนมัติแห่งแรกของกัมพูชา
แต่คนงานอีกกว่า หนึ่งร้อย คนยังคงต้องทำงานด้วยมือ Plantation il y a quatre ans maintenant. Et donc, euh, นา ตาลีบอกว่าได้เริ่มปลูกเมื่อ สี่ ปี
ตอนนี้มีต้นพริกไทย สองหมื่น ต้นแล้ว เป้าหมายคือผลิตให้ได้ ห้าสิบ ตันในปี สองพันห้า
การขยายไร่ออกไปอาจทำให้การควบคุมคุณภาพด้อยลง

แต่ตอนนี้เนื่องจากมีไร่พริกไทยกำปอตมากขึ้น
ทำให้เราสามารถสร้างตลาดได้จริงๆ
ตอนนี้กำปอดผลิตพริกไทยได้เพียง เจ็ดสิบ ตันต่อปี
เมื่อเทียบกับผู้ผลิตรายใหญ่อย่างเวียดนาม
ที่ผลิตได้ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ตัน
ในขณะที่เริ่มมีไร่พริกไทยมากขึ้น
คุณภาพซึ่งเป็นหัวใจของความสำเร็จ

รวมถึงในสหรัฐที่กำลังนิยมบริโภคเครื่องเทศ
พริกไทยแดงกำปอดขายที่เยอรมนีที่กิโลกรัมละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
ขณะที่ฝรั่งเศสขายอยู่ที่กิโลกรัมละ แปดพันสามร้อย บาท
ผู้ปลูกได้ใช้เทคนิคโบราณกว่า เจ็ดร้อย ปี
ผสมผสานเข้ากับเทคนิคสมัยใหม่
ไร่พริกไทยโสธิพยายามจะสร้างสิ่งแวดล้อมเป็นป่า
มีการใช้ใบตาลให้ร่มเงา
ใช้มูลค้างคาวและวัวผสมกับกระดูกสัตว์ติดเลือดมาเป็นปุ๋ย
และใช้สารสกัดจากใบสะเดามาฉีดกันแมลง
นวลเลประธานสมาคมส่งเสริมพริกไทยกำปอด
และเป็นเกษตรกรปลูกพริกไทยรุ่นที่สี่
มั่นใจในอนาคตของพริกไทยกำปอด
นี้ต้องยึดคุณภาพ พีจี ไอเพราะมันจะช่วย เพิ่มมูลค่าอย่างมากใน ตลาดដោយសារថាម្រេចកំពតគឺជា ភាគច្រើនដែលគេតែ
กับความเสถียรของตลาดพริกไทยที่จะช่วยรักษาคุณภาพ
ของพริกไทยเอาไว้ได้ ตลาดยุโรปต้องการพริกไทยกำปอต
ประมาณ สองร้อย ตัน ในขณะที่คาดว่าในปีนี้จะผลิตได้เพียง
หนึ่งร้อย ตันเท่านั้น ราคาหน้าไร่เพิ่มขึ้นไปสามเท่า
ในช่วงเจ็ดปีที่ผ่านมาทำให้เกษตรกรที่ยากจน
อยากทำงานที่บ้านมากกว่าจะมาหางานทำในไทย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน